ในย่านไทม์สแควร์ของสหรัฐอเมริกาในตอนนี้เริ่มมีกลิ่นอายของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะคะ
โดยมีการนำตัวเลข สิบหก ขนาดยักษ์ค่ะ เตรียมที่จะนำไปติดตั้งแทนที่เลข สองพันสิบห้า แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งลำเลียงหมายเลขสิบหกขนาดยักษ์นะคะ
เพื่อมาวางไว้ด้านล่างอาคารวันไทม์สแควร์ แล้วก็เปิดสวิตช์ไฟเอาไว้
เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
เพื่อจะต้อนรับศักราชใหม่ โดยอาคารแห่งนี้เป็นสถานที่จัดงานนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่
และเป็นที่ปล่อยลูกบอลยักษ์เป็นประจำทุกปีของสหรัฐอเมริกา
มีประชาชนมาร่วมงานนับถอยหลังที่จุดนี้เป็นจำนวนมาก
รวมทั้งมีการถ่ายทอดสดบรรยากาศไปทั่วโลกด้วยนะคะ
นายเจฟฟรีย์ สตรอสผู้จัดงานนับถอยหลังระบุว่า
ประหลาดใจที่ปีนี้สภาพอากาศกำลังเย็นสบายแล้วก็ไม่หนาวจัด
จนต้องสวมเสื้อโค้ดเหมือนกับทุกปี
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะส่งผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
มาร่วมนับถอยหลังที่ย่านไทม์สแควร์กันคึกคักมากยิ่งขึ้นอีกค่ะ